ท่านผู้ชมครับมีเหตุอุกอาจโหดเยี่ยมเกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
มีดาบตำรวจคนหนึ่งนะฮะหึง
ถึงอดีตภรรยาที่เลิกกันไปประมาณแปดปีแล้วนะ
ก็พยายามตามง้อขอคืนดีเขาอยู่นี่แหละนะครับ
สุดท้ายฮะไปยิงเขานะฮะกระหน่ำยิงเขาที่ร้านอาหาร
กำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อนอยู่สามคน
คือเพื่อนเขาเนี่ยตายไปสองส่วนตัวอดีตภรรยาเนี่ยตอนนี้สาหัส

อาหารแห่งนี้ชื่อร้านกินข้าวบ้านเพื่อน
อยู่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะครับ
ก็ช่วยนำตัวคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะครับ
คนที่ก่อเหตุบุกมายิงเขาเนี่ย
คือดาบตำรวจอารามสังชัยนะชื่อเล่นชื่อหนึ่ง
ดาบหนึ่งอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นพบหมู่งานป้องกันและปราบราม
ช่วยราชการพนักงานวิทยุสพนสุวรรณในท้องที่นี่แหละ

อดีตภรรยาเพื่อนอดีตภรรยาจนเสียชีวิตไปสองศพ บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง
ร้านอาหารที่เกิดเหตุร้านกินข้าวบ้านเพื่อนเป็นตึกแถวชั้นเดียวนะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงหลังได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
นี่ฮะด้านในเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือคนที่ถูกยิงเสียชีวิต นายจรรย์สุขวงกฎ ชื่อเล่นชื่อน้อยนะครับ
อายุสี่สิบสามปีถูกยิงด้วยปืนเข้าเก้ามอมอนะครับ
กระสุนเข้าลำตัวกับหน้าผากรวมเก้านัดนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงนะครับนางสมคิต ซึ่งเป็นภรรยาของนายจรรย์นะฮะ
ภรรยาของนายจรรย์เนี่ยถูกยิงทั้งหมดเนี่ย
กระสุนเข้าร่างกายหกนัด
เสียชีวิตทั้งคู่นะครับสองสามีภรรยา
อีกคนนึงที่ถูกยิงนะครับเพราะว่านั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน
คือนางสาวนุจรินแก้วจตุรัสหรือว่านุษย์นะฮะ
อายุสี่สิบสองปีเป็นพยาบาลอยู่ที่โนนสุวรรณนะฮะโรงพยาบาลโนนสุวรรณ
เป็นอดีตภรรยาของดาบอารามนะฮะ
นางสาวนุจรินถูกยิงกระสุนเข้าโหนกแก้มหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโนนสุวรรณที่เป็นพยาบาลอยู่
แล้วก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะครับ
ส่วนดาบอารามนะครับหลังจากก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ตำรวจก็ติดตามตัวไป พบว่าดาบอารามพาลูกสาววัยยี่สิบปีไปอยู่ที่บ้านพัก
โดยภูมิกับการสพนสุวรรณพันธบทเอกชวานอุทัยพันธ์นะครับ
ก็ไปเกลี้ยกล่อมนี่นะฮะไปเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงกว่า
สุดท้ายดาบอารามยอมมอบตัวนะครับ แล้วก็คุมตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่พามา ตอนนั้นก็ไปอยู่กับลูกนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากเรื่องความหึงหวงนะครับ
หรือไม่ก็เรื่องของหุ้นส่วนในร้านอาหารนะในร้านอาหารที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับ
ร้านอาหารร้านนี้เนี่ยเขามีเจ้าของรวมสามคนเป็นหุ้นส่วนกัน
ก็คือนางสาวนุจรินอดีตภรรยาของดาบอรามนายจรรย์กับนางสมคิดสองสามีภรรยา
ซึ่งเป็นเพื่อนของนางสาวนุจรินและทั้งคู่เนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
ค่ะวันนี้เราก็ให้คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นตึกแถวชั้นเดียว
เปิดเป็นร้านอาหาร ตำรวจก็นำเชือกไปกั้นพื้นที่เอาไว้
ก็ยังไม่ได้เคลียร์ด้านในของร้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ที่ด้านหน้าอาคารยังมีคราบเลือดอยู่เลยคุณผู้ชมบนพื้นนะคะคราบเลือดเต็มเลย
ก็ได้สอบถามนางสาวสุวรรณีเย็นรักษีคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
กับเพื่อนก็ไปนั่งกินอาหารกันที่ร้านเกิดเหตุนั่นแหละ
ช่วงนั้นในร้านจะมีลูกค้านั่งอยู่สองโต๊ะค่ะ
โต๊ะของเธอมีสี่คน ส่วนอีกโต๊ะมีสองคน แล้วก็อีกโต๊ะด้านในเนี่ยมีนายจรัญนางสมคิดและนางสาวนุจรินซึ่งเป็นหุ้นส่วนของร้านอาหารนะคะ
เขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่ตามภาพกราฟิกที่เราทำให้ดู
ตอนที่เธอกำลังนั่งกินอาหารอยู่จู่ผู้ก่อเหตุก็เปิดประตูหน้าร้านเข้ามาแล้วชักปืนยิงเลยค่ะ
ยิงนายจรรย์หลายนัดเลยแล้วก็หันกระบอกปืนไปยิงนางสมคิดอีกหลายนัดจนสองคนนี้ล้มลงไปนอนกับพื้น
ผู้ก่อเหตุยังกระทืบนายจรรย์ซ้ำอีกหลายรอบเลยนะคะ
แม้นายจรรย์จะนอนจมกองเลือดไปแล้วอะ
แล้วก็เหมือนกับตะโกนเสียงดังออกมาเหมือนกับเก็บกฎอะไรในใจคนก่อเหตุอะนะ
ตะโกนเสียงดังมากแล้วเดินออกไปที่หน้าร้าน
เธอบอกว่าเธอรู้จักคนก่อเหตุนะคะ
ก็เดินตามออกไปด้วยนะแล้วก็บอกว่าใจเย็น
ผู้ก่อเหตุตอบกลับว่าไม่เป็นไร
เอาปืนเหน็บหลังแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยนะคะ
นี่ค่ะนางสาวนุจรินอดีตภรรยาผู้ก่อเหตุก็ถูกยิงกระสุนเข้าที่กรามฝั่งขวา
ก็ลุกขึ้นมา คนนี้นุจรินนะคะเธอก็บาดเจ็บนะคะ
ลุกขึ้นมาก็พยายามปั๊มหัวใจให้กับนายจรรย์
แล้วเธอก็โทรเรียกรถพยาบาลแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
เชื่อว่านางสาวนุจรินน่าจะถูกลุกหลงเพราะว่าระยะมันประชิดนะคะ
คือถ้าหากผู้ก่อเหตุตั้งใจจะยิงนางสาวนุจรินด้วย
มันก็คงจะโดนจุดสำคัญมากกว่านี้

ไม่น่าจะโดนไม่น่า

สันนิษฐานนะคะเพราะว่าเพราะว่าแก
ก็คือว่าเปิดร้านด้วยกันหารงทุนทำสวนทำไรอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือเขาหย่ากันแล้วหย่ากันนานแล้ว

เราไม่รู้แต่กับสองสามีภรรยานั้น

เราจะไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันยังไง
แต่ก็รู้ว่ามี
ปัญหากันอยู่ ท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับนางมารวยแก้วจตุรัสนะฮะ
เป็นคุณแม่ของนางสาวนุจรินที่ตอนนี้
บาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะคุณแม่ในอายุเจ็ดสิบห้าปีนะ
ครับ แม่บอกว่าลูกเขยเนี่ยนะความจริงแล้ว
เนี่ยคือผู้ต้องหาเนี่ยลูกเขยเนี่ย
ก่อนหน้านี้ ไปมีผู้หญิง
อื่นตอนที่อยู่กับลูกสาวนะแล้วลูกสาวจับได้ทั้งสอง
คนก็เลยตกลงอย่าขาดจากกัน
ก็สักแปดปีแล้วล่ะนะครับ
หลังจากนั้นลูกสาวก็ไม่ได้สนใจอะไรลูก

แม้ว่า อดีตลูกเขยเนี่ยฮะดาบ

แต่ลูกสาวก็ไม่ได้สนใจแล้วนะส่วน

เพื่อนนะที่เสียชีวิตทั้งสอง
คนไปทำร้านอาหารร้านอาหารอะไรด้วยกัน
คุณแม่บอกว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะไม่เคยถามลูกสาวนะว่าไปทำธุรกิจแบบไหนอะไรยังไง
เพราะไม่เคยถามลูกสาวนะว่าไปทำธุรกิจแบบไหนอะไรยังไง

ดาบตำรวจเนี่ยไปมีผู้หญิงใหม่

อืมบัดนี้พอตะเลิกกันแล้ว
บ่เลิกดอกแต่ว่าแห่งแห่ง
แห่งยากันนะบัดนี้ไอ้นุชมันก็
กลับบ้านมาอยู่บ้านมัน

ตามมาตอนนี้แฟนมีแฟนใหม่ก็เลย
ยายาก็เลยกลับบ้าน
มันก็เลยตามมาก็อยู่ไปตาม
ขณะที่นายสมจิตรุด
โตอายุห้าสิบเก้านะครับนี่ก็เป็นอีกคนที่
เราได้คุยด้วยนะครับเขาเป็นคู่เขยกับดาบอารามนะ
นายสมจิตบอกว่าดาบอาราม
ก็หย่าร้างกับนางสาวนุจรินไปนาน
แปดปีกว่าแล้วนะครับแต่ก็ยังมี
การติดต่อพูดคุยถามถ่ายทุกสุขอะไรกันบ้าง
ระยะหลังนางสาวนุจริน

ขอคืนดีของดาบอาราม ค่ะ
ฮะคู่นี้นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับดาบ
อารามเคยมาปรึกษานายสมจิตซึ่ง
เป็นคู่เขยด้วยกันนี่แหละในบ้านนี้
เคยมาปรึกษาบอกให้พี่เป็นคนกลางช่วย
ประสานให้หน่อยได้ไหมแต่มันก็ไม่เป็นผลนะครับก็เลย
ทำได้แค่เตือนดาบอารามว่าเออให้ใจเย็นนะ
ไม่ว่าจะคืนดีได้ไม่คืนดีได้เนี่ย ยังไง
ก็ให้ใจเย็นนะสุดท้ายก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เตรียมตลอดแล้วก็มัน
เขาเป็นคนไม่พูด คือตำรวจ

เขาเป็นคนที่พูดน้อยมากแม้แต่

เขาเขาก็ไม่พูดให้

ผมรู้สึกดีมากแต่เขาก็
พยายามสื่อให้ผมให้แม่ให้
พ่อนี่สื่อสารให้ขอให้แม่
บ้านคืนมาหาเขานะ คือให้ คือ

ให้คืนมาหาแต่แล้ว

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของ
เราได้ไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
มนะคะไปคุยกับนางสาวเฟื่อง
ฟ้าคลองไทยสงศ์อายุยี่สิบแปดปีผู้หญิง
ลายลายขาวฟ้าเนี่ยนะคะครับเธอก็เล่าให้ฟังว่า
นายจรรย์กับนางสมคิตสองสามี
ภรรยาและนางสาวนุจริน
เขาหุ้นกันนะคะเปิดร้านอาหารหุ้นกันมา
เป็นปีแล้วก็จะสลับกันเข้าไปดูแลร้าน
สามคนสนิทสนมกันมากค่ะไม่ว่าจะ
ออกไปธุระไปเที่ยวไปทำงาน
ตามไร่ตามสวนไปด้วยกันตลอด บางครั้ง
ก็จะไปกันสองคนแต่ก็สลับกันนะคะ
ภายในสามคนนี้จับคู่กันไปอะไรกันไป
เพราะว่าจะต้องให้อีกคนนึงเฝ้าร้านครับคาดว่าสาเหตุน่า
มาจากความหึงห่วงของผู้ก่อเหตุนะคะที่

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการขู่ฆ่ามาแล้วครั้งหนึ่ง
ด้วยอะค่ะ คือเขามีปัญหากันมา
สักพักหนึ่งแล้วค่ะนานสักพักหนึ่งแล้ว

เขาคนอาจจะพูดมาด้วย
แล้วก็คือเขาหย่าล้างกันมาอย่างนี้

เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างนี้ค่ะใช่
เพราะว่าเขาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเยอะ
พอสมควรแล้วเวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้

สามคนแล้วก็ไปกับผู้ชายก็มี

ใช่ใช่แต่ว่าทางนักคิดตอนแรกเขาก็

เขาก็เขาก็ปกติเขาก็ไปเที่ยวด้วยกัน
นะคะสามคนก่อนที่จะเกิดเรื่อง
เห็นเขาพูดกันนะคะทางญาติเขาพูดกัน
ว่ามีเคยมาขู่ฆ่าเอาปืนมาจี้ในร้าน
อย่างเงี้ยค่ะกับแล้วก็ชกต่อยกันอย่างนี้

ศพของผู้เสียชีวิตทั้งสอง
รายทางญาติได้นำกลับไปประกอบพิธีทางศา
สนาที่บ้านค่ะนางไพทูลสุขวงกฎอายุ
สาม ปีแม่ของนายจรรย์ก็บอกว่าทั้งสองคน
แต่งงานอยู่กินกันมาสิบหกปี
มีลูกชายด้วยกันสองคนคนโตอายุ
หกส่วนคนเล็กอายุสิบสี่
ปกติทั้งสองคนก็เป็นคนดีค่ะขยันทำงาน
เป็นเสาหลักของครอบครัวเพราะรายได้หลักของที่บ้าน
จะมาจากลูกชายครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะ
เป็นสวนที่ลูกชายทำกับลูกสะพ้ายแต่
พอมาเจอกับเหตุการณ์นี้รับไม่ได้นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เพราะส่วนมากทั้งสองคนก็จะไปทำงานนอกบ้านตลอด

มันไม่ใช่ว่ามัน

เห็นมันฆ่าหลานฉันสองคน
อบ ไม่ใช่

กลัวสำหรับใจแม่

ไอ้หมู่พี่หมู่น้องเขาก็จักยังไงอีก
ก็ไม่รู้อีกหัวใจเขา ด้าน

ปีแม่ของนางสมคิดนะคะก็บอกว่า
ปกติแล้วลูกสาวไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังสัก

นลูกสาวคนโตก็จะมาเล่าให้
แม่ฟังอีกทีว่าสามีของนางสมคิดเนี่ย
ไปมีผู้หญิงคนอื่นแต่ลูกก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะว่ารักสามีมากก็เรื่องนี้
ค่ะคาดว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องเกิด
ราวขึ้น
เหนือเขา

กิ๊ก มีผู้สาว
เอาเมียเขา
เอาเมียเขา เอาเมีย

เขาก็บ่ให้ผัวผิดใจบ่ได้
เว้าหยังบ่ให้เขาติดใจ

อยู่น้ำกันด้านอาหารน่ะ
ไปเปิดร้านอาหารโนนสุวรรณ
กินก็กินน้ำกันกับเมีย

ผัวหลายหอยพิษไปเที่ยว

แต่ความจริงคุณก็เลิกกับเขาตั้ง

เขาก็มีสิทธิ์จะไปมีชีวิตของเขา จริงจะ

ผู้ชมครับ ดาบอาราม
เมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปควบคุม
ตัวมาได้นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็น
ภาพในที่เกิดเหตุนะฮะตอนที่ไปช่วยคนเจ็บไปส่งโรงพยา
บาลกันนะฮะแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตก็สองศพ

พนักงานสอบสวนนำตัวดาบอาราม
ออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ครับ มาสอบปากคำเพิ่มเติมเนื่องจากคืนที่
ผ่านมาเนี่ยสอบไม่ได้นะครับเพราะว่าดาบอาราม
เครียดหนักเครียดถึงขั้นเจ้าหน้าที่ต้อง
เอายาคลายเครียดมาให้กิน ค่ะ
เพราะกลัวว่าจะคิดสั้นนี่คุณจิรยุทธ์บุญชู
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปติดตามดูนะ
การนำตัวดาบอลามออกมาเนี่ย
ครับ คือ เจ้าหน้าที่เนี่ย ได้คัดค้านกับ

ครับเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสะเทือน
ขวัญผู้ต้องหาเองก็เป็นตำรวจด้วย เกรง
ว่าถ้าได้รับการประกันตัวออกไปเนี่ยจะไปยุ่ง
กับพยานหลักฐานนะครับ ผู้ต้องหายอมรับว่าทำลงไป

สารภาพสั้นเท่านี้นะครับ
แล้วก็ไม่เปิดเผยอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดระนอง

ดาบอารามขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ไม่ตอบอะไรเลยเดินหน้านิ่งแบบนี้
เห็นไหมไม่พูดอะไรเลยครับหน้านิ่งมากนะครับ
ตำรวจบอกเมื่อคืนเครียดทั้งคืนต้องกินยาคลายเครียดเลยฮะ
ลายนิ้วมือเสร็จผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนนะครับ
ก็ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรองนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
นี่เป็นข้อหาเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวต้องดูเรื่องของคนเจ็บด้วย
ก็คือนางสาวนุจรินอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับยังอยู่ที่โรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าอาการยังน่าเป็นห่วง โอ้โหนี่ฮะคดีนี้ อุกชะกันมาก อืม ค่ะ

เห็นใจคนที่ถูกยิงแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ